อันนี้ปัดเล่นนะในสตูเราไม่มีแมลงวันนะฮะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำนะฮะ
จะไปสูดอากาศดีแล้วมีร้านอาหารอยู่ริมอ่างด้วย
ก็กะว่าเดี๋ยวกินไปสูดอากาศไป
แทนที่จะกินแบบสบายแบบนี้ต้องมานั่งปัดแมลงวัน

ทางร้านเอาไอ้กระดาษกาวที่ไม้ดักแมลงวัน
มาวางไว้บนโต๊ะอีกแมงวันติดเต็มเลย
แต่ทีนี้เรากินไปเห็นแมลงวันไปเราก็ยิ้ม
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
มันเกิดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำที่จังหวัดลำพูนนะฮะ
แมลงวันมันเยอะนะลูกค้าอยู่แทบไม่ได้เลยอะค่ะ
คุณผู้ชมลมเย็นๆอยู่ริมน้ำเนี่ยจะกินอาหารให้อร่อยแต่แหมแมลงวันเนี่ยมันก่อกวนจริง ๆรังควานกันจริง ๆ เลยแบบนี้นะฮะคือโซเชียลได้โพสต์รูปภาพและคลิปขณะที่นั่งท่องเที่ยวรับประทานอาหาร บนซุ้มไม้ไผ่ริมน้ำที่อ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านที่บ้านโป่งรูตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพใช่ค่ะูนแต่ถูกภัยคุกคามผมเรียกได้ไหม
ดักไว้แบบนี้กินไปนั่งมองแมงวันดิ้นกระแด่วกระแด่วไป

คุณไม่ต้องบรรยายเยอะ เออหลายคนบอกว่า
หมดกันกับอรรถรสการรับประทานอาหาร
และการท่องเที่ยวที่นี่ฟังนักท่องเที่ยวเขาหน่อยนะฮะ
อันนี้เจอปัญหานี้ทุกครั้งก่อน ก็ทุกครั้งเหมือนกันนะครับ
ช่วงหลังมาก็เห็นมีเยอะขึ้นกว่าเดิมครับผม
อาหารเขาก็ดูดีน่ากินนะ
แต่แมงวันมาวางแบะอยู่ข้าง

นี่ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไม่ได้ร้านก็อยู่ไม่ได้ด้วย
ใช่ฮะทางร้านคือเขาเป็นร้านชุมชนคุณ

อยากแนะนำให้ไปเที่ยวกันนะแต่มันเกิดปัญหาแบบนี้
ตอนนี้แมลงวันนับล้านเลยมันก่อกวนนะฮะ
ทางร้านค้าเองบอกว่าตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวก็ลดลง

เจ้าของร้านลายหนึ่งเปิดเผยบอกว่า
ช่วงวันธรรมดานักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่

นักท่องเที่ยวจะเข้ามาพักผ่อนสั่งอาหาร

อ่างเก็บน้ำแห่งนี้จำนวนมาก

ตอนนี้ไม่รู้เลยนะว่าแหล่งที่มาแมลงวันมันอยู่ตรงไหน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ชุมชน

บรรยากาศดีไงเพราะว่าดิฉันกำลังคิดแก้ปัญหา
ให้กับทางผู้ประกอบการเองผู้ประกอบการชุมชน

คุณผู้ชมไปดูทางร้านเขาใช้วิธีแบบไหน
ในการที่จะทำให้การท่องเที่ยวรอดไปได้

คุณ ตอนนี้เริ่มจะกางมุ้งครับเพราะว่า
ตอนนี้ร้านค้าเริ่มจะกางมุ้งครับเพราะว่า
ลูกค้าที่มาทานเนาะมันทนบ่ไหวเนาะครับเนาะ
กับแมลงวันนับเป็นล้านตัวครับ

ตอนนี้ ทางพนักงานร้านก็เริ่มจะกางมุ้งครับ

แมลงมุนเนี่ยมันเยอะนะมันก่อกวนเหลือเกินนะฮะ
ทางร้านก็ต้องคิดวิธีการในการเอามุ้งมากาง
แต่ทีนี้ทาง ร้านสะท้อนไปถึงหน่วยงานฮะ เป็น หลัง ตัว
ช่วยหาหน่อยว่าแหล่งแมลงวันมันมาจากไหน
แถวนี้มันมีบ่อขยะหรือมีอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าจริงเสียดายแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแบบนี้

นี่คือเขาก็ใช้วิธีการคือเบื้องต้นไปก่อน

ท่องเที่ยวก็อยู่ในมุ้งมองผ่านมุ้ง

เอาหมอนไปใบหนึ่ง กิน เสร็จแล้วก็นอนเลยนะคะ หลับ เลย